ก่อนหน้านี้คุณหญิงรัฐาไปวิ่งแล้วจู่ก็หน้ามืดวูบไปเลยนะคะ
จนต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน
แม้ว่าตัวเองจะเป็นคนที่ชื่นชอบในการวิ่ง
แล้วก็หลงรักการวิ่งเป็นชีวิตจิตใจก็ตาม
แต่ดูเหมือนว่าระยะหลังร่างกายของคุณหญิงรัฐาเนี่ย
ล่าสุดวิ่งอีกแล้วแล้วก็เจ็บหนักที่บริเวณข้อเท้างานนี้สาว

ติวัตตัวเองครั้งใหญ่เพื่อให้ร่างกายวิ่งต่อได้และไม่บาดเจ็บส่วนหวานใจหนุ่มตุลก็
ดูแลดีนะคะแต่จะดีสักแค่ไหนไปถาม
เจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ พี่ตุลเหรอคะสมน้ำหน้า
ฉันเป็นลมเป็นแรงก็
ได้รู้เลยว่าฉันเป็นอะไร ใช่ใช่ก็ยัง ออกกำลังกายกันเหมือนเดิมกับพี่
เขาก็เขาก็เหมือนแบบบอกว่าเออถ้าพักผ่อนไม่พอก็ไม่ต้องตื่นมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าวิ่งมันต้องตื่นเช้าอะก็มีหลายคนรุ่นพี่ในวงการวิ่งอะไร
ก็เตือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็เรารู้ตัวเองแหละหญิงว่านะคือมันก็มันก็เหมือนการที่กลับมาวิ่งทีละสองโลสามโล
มันก็เหมือนกับการได้ดูว่าตัวเองไหวไม่ไหวถ้าไม่ไหวก็หยุดก่อนถ้าไหวก็ไปต่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่หยุดมันหยุดไม่ได้แล้วอะมันมันกลายเป็นความรู้สึกว่าแบบมันมันเหมือนมันชอบไปแล้วอะ
หยุดไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าต้องประเมินสภาพร่างกายตัวเองด้วย
คือถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วออกไปวิ่งเนี่ยแทนที่จะได้สุขภาพที่ดีกลับมา
อาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยแย่ลงกว่าเดิมนะคะแต่จริงคุณหญิงเขาก็เคยมีบทเรียนมาก่อนหน้านี้
อย่างที่ดูข่าวกันไปว่าตัวเธอเองเนี่ยถึงกับวูบเลยนะแล้วต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
คือตอนนั้นเนี่ยเธอบอกว่าคือโลกเหมือนโลกเนี่ยหมุนเลยเธอให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้
คุณก็ไม่แน่นะบางคนเนี่ยฟิตเนี่ยถ้าเจอจังหวะไม่ดีเนี่ย
อาจจะบาดเจ็บก็ได้นะคะเออนะเรื่องออกกำลังกายต้องระวังนะคะ
อย่าไปฝืน อย่าไปฝืนถูกต้องเองค่ะคุณผู้ชม